ดูดวงรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์
ชาวราศีกุม ความรักคนโสดจะมีเพศตรงข้ามเข้ามาสนใจ
อย่าได้ปฏิเสธเลยถึงเวลารับไมตรีไว้เพื่อที่จะได้มีความสุข
คนมีคู่แต่อยู่ห่างไกลจะได้รับข่าวสารถึงกัน
จะกลับมาช่วยเป็นกำลังใจให้กันและกัน
สุขภาพระวังอาหารเป็นพิษและเรื่องระบบทางเดินหายใจ
อันตรายถึงขั้นผ่าตัดหรือมีร่องรอยบาดแผลซึ่งเกิดจากของมีคม
การเงินจะค่อยมั่นคงขึ้นตามลำดับและตามจังหวะของงาน
มีโอกาสที่ดีจะซื้อหาสิ่งของต้องใจหรือได้ของใช้จำเป็น
การงานรับผิดชอบการงานมากขึ้นมีการเจรจาการติดต่อ
มีความสุขจากการที่ได้พบปะผู้คน มีความหวัง มีโอกาสสูง
แต่จะเหน็ดเหนื่อยเพราะปริมาณงานที่เพิ่มขึ้น
ดูดวงแบบรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์